เธอเป็นลุกและรับจริงไหมคะ เป็นรับสวยเป็นเป็นหญิงแท้คุณคะอย่าอย่าอย่าระหว่างที่เสียวอยู่มันก็โดโดโด แบบเสียงเล็กๆแบบว่าเหมือนจะแบบไม่ยอมแต่ก็ต้องยอมอะไรอย่างเงี้ยปะหรอ อย่าบ้าค่ะเสียงใหญ่ไปเลย โอ้โห แล้วเขาจะฟินมากถ้าแม่เธอจากโอ้เป็นแหม
มีพี่คนนึงเขารู้ว่าฉันจะมาสัมภาษณ์เธอเขาบอกว่าเธอมีแฟนเป็นฝรั่ง ยี่สิบ นิ้วจริงเปล่า
อีพี่คนนั้นเป็นบ้านะแม่ แม่คุยกับใคร เพอเจอเจอนะ จริงเขาบอกเลย เนี่ย จริงปะเนี่ย I've been searching.
จริงกันเนี่ย

ทอดอะไรอย่าเมื่อกเอิด
Nobody knows. สุดยอดมากโอ้ย ขอ เออต้อนรับปิงปองธงชัยแล้วขอบคุณแม่ๆนะคะจากเซอร์ ฟิลตัวแม่
ค่ะสีลมซอยสี่ ไหว้จ้า ไหว้ค่ะ เลิศมากเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะคะ

โทษนะชอบตัดเสื้อผ้าใส่นู่นใส่นี่
ถ้าถามว่าชิ้นไหนในร่างกายที่มันหายากมาก

เพราะว่า เพราะมันมีเคยเรื่องเกิดเฉียดตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
ไม่ใส่กางเกงในเหมือนจะไปหาซื้อชุดมาจะ cover ใครสักคนเนี่ย

แล้วระหว่างทางอะเหมือนกินน้ำเข้าไปเยอะแล้วนี่คือขี้ไฟเบอร์เข้าใจปะ
ขี้ไฟเบอร์มันจะเป็นขี้แบบ ขี้รีบร้อนอะคือถ้าเผลอตดให้มันผ่อนเบาอะ
คือออกน้ำ ก็เลยอะเข้าไปปุ๊บเดินบิดบิดเข้าห้องน้ำแล้วจะเปิดประตูหนึ่ง
มีวางอยู่บนชักโครกเปิดประตูสองโอ้โหเหมือนมีน้ำเปิดน้ำเปิดอะไร
เปิดประตูสามว้าวนี่แหละรถคือสะอาดเอี่ยมนั่งเข้าไปปุ๊บ ว้าวว้าวว้าว ว้าว เนี่ย
นี่จ้า คือกระดาษทิชชู่หมดทำไงดีชาวเน็ตพิมพ์เลยคอมเมนต์เลยบอกพี่คะเอากางเกงในเอากางเกงในเลยอุ้ย
ลืมใส่พูดไม่ได้โชคดีอีดอกใส่แมสมาหยิบแมส หยิบแมสต้องนั่งเลาะเลาะเลาะเลาะเพื่อให้แมสชั้นในอะ
ฉีกออกเป็นครึ่งแผ่นก่อนแล้วปาดปาดปาดโอเคกูรอดตายแล้วแล้วพอเช็ดปุ๊บ
ก็เลยเอาต้องแมสทั้งหมดอะซาบซาบ

อนมันฉุกเฉินได้ อะมีที่สุดอีกค่ะรถรกที่สุด ที่สุดวีวีเลยเดินมาบอกวีเธอขึ้นรถฉันหน่อยเดี๋ยวฉันไปส่ง วีก็แบบอ่าได้ได้ไปค่ะไปค่ะขับรถไปปุ๊บ เออเออ
ไอ้บีมึงเข้าไปในซอกเจอแล้วแกงแกงแกงแกงไปว่าไม่ใช่บาทอันนั้นหมูเมื่อเช้าหมูกรอบเป็นแผ่นใหญ่ๆอะอีดอกคิด
ว่าคีย์การ์ดอะไอวีบอกว่าไม่ใช่ค่ะหมูกรอบ
พี่เก็บไว้ทำไมอย่างเงี้ยเออเออเดี๋ยวเพื่อใบ

ทุ่มหิวอีกอย่างเงี้ย ขี้เยี่ยวบนรถอะวันนั้นไปกับใคร นึกว่าพี่แอน ไปกับใครไปคนเดียว ไม่ได้ไม่ไม่ไป
ดปุ๊บมันออกมา ออกมาทำยังไงวะ หรอ
โอเคก็ทำการ ถอดใส่ ใส่เกงใน ถอดกางเกง ในง้างดูโอ้โห เอาอีกแล้วใส่เกงในวันนั้นใส่เกงใน อ๋อไปเลย
เอ้ยแก feel กากนะอกไก่ปั่นนะแก อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำไง
จะทิ้งข้างนอกรถเราไม่ทำอยู่แล้ว อืม

อันนี้จริงหรือโจ๊กเนี่ย หรอ ไม่เคยตอแหลนะ

ก็พาแม่ไปซื้อของที่ห้างอะไรแม่ก็มานั่งแบบ
ทำไมรถมันกลิ่นแปลกๆวะปิงปอง
อ้าวรถเราเราก็ไม่ได้กลิ่นเนาะมันก็ทุกวันมันก็เหมือนกันอะ
เออ วันนั้น เก็บของข้างหลังรถ เอ

มันเหมือนมีอะไรตุยตุยๆอะเรียงเรียง
เรียงอุ้ยเจออะไรมันม้วนอยู่ข้างล่างก็เลยเอื้อมมือไปหยิบดูเนาะแกะ

อบอะ มันแห้งกรอบติดกางเกงจนต้องใช้แรงอะ
กรึ๊บออกเงี้ย อ๋อขี้แห้ง อืม
หลังจากนั้นยังมีขี้อีกต่อไหม คะ ไม่มี ขี้แล้ว

ยังไงล่ะให้ฟังก่อนรันให้ฟังก่อนแล้วรับไว้
นัดน้ามาน้าก็แบบว่าโอเค เธอมีที่ไหม
ฉันบอกฉันไม่มีที่อะแล้วเธอมีที่ไหม

อย่าดับรถเอารถอะจอด
หันหน้าเข้าที่มืดข้างหน้าคือเป็นคลอง

อ ก็เลยทำการลุงจ๊ะ หนูจะกินให้ลุงเอง
กินกินแล้วมือมันไม่ถนัดใช่ป่ะมันก็เลย
ป่ะอีดอกข้อศอกอะไม่รู้อีท่าไหนมันพลิกลงอย่างเงี้ยอีเหี้ยเข้าเกียร์เดินหน้าอีสัตว์เข้าเกียร์เดินหน้าดี
นะที่แบบว่าข้างหน้ามันมีต้นไม้อะ แม่ จริงปะเนี่ย
แล้วลุงไม่หดเลยเหรอลุง

พอเคลียร์ต้นไม้เคลียร์อะไรเสร็จดับเครื่อง

ต่อ แล้วลุยต่อ
ไม่ยอม ลุย ต่อ กลัวตาย บ้างนะ

แม่อีกนิดนึงจะตายแล้วดีนะที่มีต้นไม้

แม่เชื่อป่ะทุกวันนี้ยังไม่กล้าบอกประกันเลยอะ เลิศเลิศ เลิศอะไรอะเลิศอะไรจะตายห่า

สุดเรื่องปากอมลึกสุดซอย อุ้ย อยู่ละ

ยี่สิบนิ้วจริงเปล่า อีพี่คนนั้นเป็นบ้านะแม่ แม่คุยกับใคร เผลอๆจะเจอนะ จริงเขาบอก เลยเขาบอกว่าเนี่ยแหละก็เลยมาเป็นที่มาแบบ

มันรู้สึกว่าโพกปากมันใหญ่ไง หรอ

แล้วเขา feel feel ยังไงอะคนที่โดน

คือแบบมันก็ใครทำมันคอนเทนต์อะไรก็ทำไป

มันก็ไปไว รัล แล้วก็ไม่ได้ไวรัลในไทยไปไวรัลทั่วทั่วโลกเลยอะ เนี่ย อ่า เป็นไวรัลเออ จริงปะเนี่ย กลับ มา เกือบแล้วเหรออ้าวเนี่ย เนี่ ยไม่ได้ ไม่ได้แม่ปากปากเล็ก กับแม่โอ้แต่ก็เลิศนะคะ
ได้ข่าวว่าลูกชิ้นไม่ใช่แค่หนึ่งไม้นะสองไม้ก็กินหมด
เลยเหรอ แม่ จะตายหรือเปล่าแตมแตมแต่แดมแต่ แด ม แต่ แดม แต่แด มาเอาคอไหมคะ ทีมงานคอแนว แดม แด ม แด ม แต่แดมแต่แดมแต่แดม
โทษนะถ้าสองไม้ไหวไหมคะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
แม่ทำได้อะไม่ลองอะไม่ได้เท่าไหร่

หกเจ็ด go นี่โอ้ยก็ตรงนี้อยู่นะ
โหลึกจริง
โทษนะรายการอุบาทเหมือนกันนะอีดอก
อะรีบกินกล้วยเสร็จปุ๊บมีอีกอันนึง

ไม่เขาบอกว่าเธอได้สองชิ้นเลยอะ

เออเอาไว้ได้
เอาให้มึงจะเชียร์ให้เอาให้ได้ด้วย

ต้องเก่งขมิบเลยเหรอ คนเคยเคยกันนี่ก็ยังจะคิดเหรอ

ถ้าให้รีวิวที่สุดของการรีวิวผู้ชายนานาชาติ

พ่อพ่อจับไส้กรอกนี่แบบ ที่หนูอมกลืนพ่อคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันของแล้ว

คือญี่ปุ่นน่ะมันเลิศมากแม่เพราะว่าเขาแบบ

ตุรกีเหรอตุรกีได้ค่ะ ตุรกีโอ้โห เมืองเขาสวยมากแต่คุยมาก ประสบการณ์ที่เราเจอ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

ไปที่นี่ ค่ะ ไปที่ นี่ นางก็เห็นแหละแต่นางก็บอกว่า no no no. เออ เออยื่นไปยื่น ไปยื่นไป
Sit with here sit with here อย่างเงี้ยแบบร้องทีแล้วแบบเอ้ย เออโดนชูแล้วแหละ ชุดแล้วล่ะ
ด้วยความของเราเราก็เลยหยิบโทรศัพท์

หยิบพาสปอร์ตใส่ไว้ในกระเป๋า

ซึ่งเงินน่ะมีทั้งของเราของของคนอื่นที่จะไปให้ไกด์ทิปอะไรเงี้ยใส่ใส่

แล้วก็เดินลงเพราะว่าจะไปนั่งหน้าแล้วไง

นางทำอย่างเงี้ยเออเออเออ พอเวอร์เสร็จ

ไหล่มันกระแทกพื้นแล้วมันก็เจ็บ

ปุ๊บมันก็ไม่รู้ทำไงมองเนาะมันเดินอยู่กูอยู่ที่ไหนของโลกวะกูไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่เสื้อกล้ามใส่เสื้อกล้ามไปอย่างงี้แหละใส่เสื้อกล้ามใช่ปะเจอตำรวจสองคน help me help me help me ตำรวจเดินมาเดิน อ๋อ
มาเดินมาแท็กซี่แท็กซี่ not money พูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ตำรวจมองหน้าแล้วก็มองเสื้อ
แล้วก็เอานิ้วก้อยเกี่ยวเสื้ออย่างเงี้ยเออแล้วก็ตลกเนี่ยใส่เสื้ออะไรอะ
แล้วนางก็ช่วยเหลือทีนี้นางก็ช่วยเหลือประสิทธิ์ประสาทติดต่อ ให้ เอ อ
มาที่สุดเรื่องรสนิยมบนเตียงค่ะ ขออนุญาตถาม
เหรอ ใช่เธอเป็นรุกและรับจริงไหมคะ?
แม่เราก็ต้องฝึกตัวเองป้าคือ อ่านาตาชาต้องเป็นโรมานอฟ
คือเราเข้าใจว่าเราอะเป็นรับสวยเป็นเป็นหญิงแท้แล้วก็คือ แบบใครรับได้หมดเออ
เราชอบเขามากๆอะแต่บริบทแบบเขาก็เป็นรับเหมือนกันเราก็รับเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่า

แต่ก็รู้สึกว่าถ้าจะให้ถามจริงๆก็ชอบความเป็นลับอยู่ดี
เรารู้สึก เรารู้สึกถึง feel like อะ อ่า
กะเล็ก

แบบไม่ยอมแต่ก็ต้องยอมอะไรอย่างงี้ป่ะหรอ อย่าบ้าค่ะเสียงใหญ่ไปเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้แม่ฟังนะแม่ต้องเริ่มเล็กก่อนอะเล็ก

เอียนะอันนี้เลิศ อันนี้เลิศ
แม่เริ่มอเล็กก่อนอ เล็ก สักพักหนึ่งพอเขาเผลอ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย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
ไง เอาไปพร้อมๆ กันถ้าดีดนิ้วคือเปลี่ยน แห ม
นะ เออเม เม แค่นี้
ตากล้องเห็นไหมเห็นไหม โดเลยอะ โดแล้ว

เม้ม้ายถ่ายมาหลำไว้หลงกระดาษมาหลำไปหลิบบ้านถ่ายของเขาไปหล้ำมะม่ามาครับ

เพื่อนเรา เออ มึงเขาทำอย่างนี้กันอย่างนี้ เออ จับบังคับอะ ดึกๆเหมือนไส้เดือน พ่อพ่อ
ดิอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะต้องทำไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตั้งแต่เด็กอะ ตั้งแต่เด็กอะไปรู้ได้ยังไงสารแหน่ปั้นอนุบาลอะอีดอก รู้แล้วอ๋อเหรอ ว้ายแล้วจริงไหมแบบว่า
เตียงกับชะนีเนี่ยจริงปะคะ ก็เนี่ยเขา อุบาท

กลัวว่าเขาจะแบบว่า

กูก็ไม่แดกไม่แดกไม่แดกไปไปไปไปไปหีกูกลัวกลัวว่าเขาจะแบบว่า

น มันก็เลยเป็นประดับประเดิดจนเราเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเมาบ้างเห็นบอกว่าเมาขั้นสุดถึงขั้นผู้จัดการพี่แอนเนี่ยห้ามเล่นไอจีหนึ่งเดือน

แม่ไม่ได้กินเลยเพราะมันหกหมดหนูขอโทษ

วันนั้นเนี่ยถือโซจูเป็นโซจูขวดลิตรอะ
เจอใครก็เอากระปอกปากเขา เขาก็มากอกปากเรา อ๋ออ๋อ อ๋อเออ
จนมันหมดอะภาพจำสุดท้ายเลยนะ
คือเหมือนกับพี่นิวจิ๋วอะ ยื่นไมค์ ให้ อ๋อไปงานหนึ่ง อ๋อ
เหมือนเป็นคอนเสิร์ตปาร์ตี้เทเชอร์อะไรอย่างเงี้ยตอนสมัยเก่าอะ
พี่นิวจิ๋วยื่นไมค์ให้ แล้วก็จำภาพอะไรไม่ได้เลย แล้ว
ตื่นเช้ามามาอยู่ที่เตียงที่ห้องได้ยังไงก็ยังงงอยู่

พอหนูกดเข้าไปดูใช่ไหมแม่รูป ที่เห็นอย่างที่แม่บอกอ๋อ
คือเป็นรูปตัวเองเหมือนอึ่งอ่างนอนอยู่กับ พื้นแล้วก็เปียกๆแล้วคนก็ตีนไปเขี่ยอย่างเงี้ยเอ้ อ่าแล้ว
ปิงปองทำอะไรอะจนเด้งไปถามแม่นิวจิ๋ว
แม่เมื่อ คืนเนี้ยหนูจำได้ภาพสุดท้ายแล้วแม่ขึ้นเวทีหนูทำอะไรอะอืม
ก็หนูว่าเดินมาแล้วแม่คิดว่าหนูอยากจะร้องเพลงหรือขออะไรแม่ก็เลยหยิบมาให้หนูอ่า

แล้วหนูอะก็เลยบอกแม่ว่าไม่ได้จะร้องเพลงจ้าอยากจับแม่

แม่หนูขอกราบส่งอะไรอะไรเป็นมั่วซั่ว บอกแม่หนูจะไม่ทำอีกแล้วหนูขอโทษหนูเมามากเลยหนูแบบขอโทษมากๆ เลยนะแม่อะไรอย่างเงี้ย แม่บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร จากนั้นก็คือไม่เล่น เออเออเออ หลังจากนั้นก็ stop เลยเหรอ
ก็ไปงานแต่ว่าเราก็คือมันแก่เราเป็นอีแก่แล้วว่ะ

ค่ะมาเรื่องความภาคภูมิใจในชีวิตดีกว่า

ตอนที่เรานั่งเป็นแม่ค้าขายของอะ

นั่งนับนับนับนับอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า
เราภูมิใจในตัวเองนะเขาก็ภูมิใจในตัวเราว่า
เออมาถึงจุด ที่เราก็ดูแลคนใน บ้านได้หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ค่ะ

คุณพ่อตอนนี้ก็คือเสียแล้วล่ะแต่ว่า
ทราบว่ากว่าจะมีวันนี้ได้ก็ก่อนหน้านี้คุณพ่อก็ดุมาก
แล้วเรื่องที่เราเป็นแบบสาวสองพ่อก็ไม่ค่อยโอเคใช่ไหมคะ

ก็ตอนนั้นก็คือเขาก็ไม่เข้าใจอะนะ
เราก็ไม่เข้าเราก็เด็กมากที่เกินกว่าจะเข้าใจเขา

แอปสุดพี่แจ๊คมันไม่ได้หรอก

ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าบ้าน สุดๆนะคุณแม่

มันคือแบบมันปวดคอปวดไหล่เลย

แต่ก็แค่ แต่ก็แค่แบบ
คือมันก็ไม่ใช่ว่าแบบควายมึงเล่นเหี้ยไอ้ตุ๊ดอะไรมันก็

นึกออกปะมันก็คือแบบว่า เขาก็ถามอะเออวันนี้เป็นไงบ้าง

รู้ว่าบรรยากาศมันจะไม่โอเคถ้าเราแบบเป็นตัวเอง

แค่ปากซอยบ้านอะพี่แจ็คมันก็ไม่ได้แล้วมันแค่อ่า
ต้องอ๋อรัศมีบ้านนี้ต้องแบบมาเลย
ทุกวันนี้ขับรถเข้าไปในซอยบ้านยังรู้หู
ทุกวันนี้ขับกลับบ้านไปหาพวกญาติ

ทั้งที่มันก็เรื่องผ่านมานานแล้วนะยังแบบ
เห็นบอกว่าสมัยเรียนคือกลัวมาก

แล้วแบบเพื่อนได้บอกไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดวันนี้มึงไม่ไปแดกข้าวกูง่ายอย่างเงี้ย กลัวมากไม่เอาไม่ได้ เออเคยมีโอกาสได้เปิดใจคุยกับพ่อไหมก่อนหน้านี้ ไม่
เขารักเราเรารักเขาอะอันนี้รู้เป็นพื้น ฐานอะไรเงี้ย อืม
คิดเลยว่าถ้าวันนี้เขายังอยู่อะ

เพราะว่าตอนนี้เราก็ดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย เออ

เมื่อปองทราบว่าจริงๆคุณพ่อก็ไปกิ๊กกับสาวสองอะไรอย่างเงี้ยหรอ ไอ้ไข่อีไข่ แม่เล่าให้ฟังว่าฉันน่ะแอบตามพ่อแกไปนะตอนที่พ่อหายออกจากบ้านไป
นานอะคนในโรงงานอะบอกว่าตาคมอะเขาแอบไปติดนักร้องชื่ออีไข่มันสวยผมมันยาวมันใส่สายเดี่ยวแต่งตัวเวอร์เลย

เพราะว่าผู้หญิงไม่ใช่ไข่นะ

แล้วมาเกลียดลูกไม่อยากให้ลูกเป็นตุ๊ดแหม

เป็นอะไรก็เป็นแม่สมัยนี้มันจอยกันหมดแล้ว
ใช่ หนูเชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้ไม่ว่าจะเกิดมาเป็นเพศอะไรอะ อืมอื
มันไม่เกินหัวใจที่จะเอาตัวรอดให้ได้หรอก

รู้ผิดรู้ถูกรู้ชอบรู้ชั่วด้วยตัวของมันเอง
ยืมตังค์แม่ไปหนูคืนยังวะ

ก็คือตอนหนึ่งไปถ่ายรายการที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็คือว่าลงจากมอไซค์มาหากระเป๋าตังค์
วายไม่มีตังค์โทรศัพท์ไม่มีเอาไงวะหันซ้ายหันขวา
มีผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากผมยาวผมยาวเห็นข้างหลังเลย
ก็คุณคะคุณคะขอยืมตังค์สักสองร้อยได้ไหมคะ
ผู้หญิงหันมาปุ๊บ เราก็มองเลยหุย หงายหลังดีกว่านะ
หงายหลังดีกว่านะ อยากไม่น่าเห็น หน้าเลย สวยเกินยายแจ๊กกะลีน บอกแม่ขอยืมอันนั้นเหรอ จริงเหรอ
เลยบอกเดี๋ยวหนูเอามาให้นะแต่วันนี้ยังไม่รู้เลยว่า จ่ายตังค์แม่ยัง จริงเหรอ จำไม่ได้ตอนไหนวะไม่มีเหรอจำไม่ได้จริงเห รอ มี นางฟ้าของหนูเลยนะ

อะและนี่คือคนสวยจริงตบมือนะคะ
สุดฤทธิสุดเดชวันนี้มีอะไรไหมคะได้อะไรไหมคะ?

ขอบคุณด้วยนะคะ แต่เป็นสิ่งดีๆ อวยยศอวยชัยอะเราก็ถึงเวลาโชว์แล้วล่ะค่ะ กราบขอบคุณเหมือนกัน ขอบคุณขอบคุณ
ดอกกุหลาบ บางทีมันก็งงงงะงะ